เรื่องนี้ต่อกันหน่อยละกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งของเอกชน
คือก่อนหน้านี้เคอรี่ก็มีปัญหาใช่ไหม
กรณีที่เอาเซ็กทอยของลูกค้าออกมาแล้วก็มีการโพสต์ประจาน
ต้องบอกก่อนเรื่องของเคอรี่คือตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วกับผู้เสียหาย

เสียหายผู้หญิงคนนั้นเธอบอกว่าต้องมีคนฝากเธอสั่งถูกไหม
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเธอได้รับผลกระทบแฟนก็จะเลิก
ครอบครัวก็ต่อว่าไม่กล้าไปทำงานด้วย
ใช่คือล่าสุดเนี่ยทางพนักงานสี่คนก็มาขอโทษผู้เสียหายคนนี้

เหมือนกับเธอก็ยอมความเรื่องนั้นจบไป
แต่ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นที่มาเป็นข่าวเนี่ย
ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้จริงมันเกิดก่อนเรื่องเคอรี่นะอีกนะ

แต่ที่มาเป็นข่าวเพราะว่าช่วงนี้ข่าวออกมาเยอะเหลือเกินนะคะกรณีนี้
คือเขาบอกว่ามีการฝากส่งน้ำพริกตาแดงกับหมูแดดเดียวที่ขนส่งเอกชน

แต่ปัญหามันเกิดอะไรคุณน้ำพริกตาแดงเนี่ยโดนแกะกินจนมันเกลี้ยงถ้วย
ส่วนหมูแดดเดียวเนี่ยหมดไปเกือบครึ่งถุง
อยากติดแฮชแท็กว่าต้องหิวแค่ไหนคะ

นี่ค่ะผู้เสียหายที่เขาเป็นดีเจสาวดีเจวัยสี่สิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
ก็ส่งของไปให้กับแฟนแฟนอยู่สมุทรประการ
ก็ผ่านบริษัทขนส่งเอกชนนะคะช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
แต่ทีนี้พอสินค้าไปถึงเนี่ยกล่องมันมีรอยแกะ
แล้วมันก็ฉีกขาดที่มุมกล่องพอแฟนเปิดออกมาดูปรากฏว่า
เอ้าน้ำพริกตาแดงหายวับไปกลายเป็นน้ำพริกร่องหน
หมูแดดเดียวก็หายไปอีกเกือบครึ่งถุงทีนี้ดีเจก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เธอได้ฝากส่งของ
ก็มีหมูแดดเดียวมีน้ำพริกตาแดงมีไส้อัวก็เป็นของพื้นเมืองของเธอเนี่ยนะคะ
ที่ลำปางเนี่ยก็จะไปให้แฟนที่อำเภอพระประแดงสมุทรประการ
พอของไปถึงมือแฟนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
เปิดออกมาน้ำพริกมันหายไปหมดมันเหลือแค่ถ้วยเปล่าอะค่ะ
แล้วก็มีคราบน้ำพริกตาแดงอะหมูแดดเดียวนี่อุตส่าห์ทำอุตส่าห์ตากเองกับมือเลยนะ

ฟังความอัดอั้นตันใจเธอหน่อยนะคะ
กล้องกล้องตอนแรกที่ที่เราส่งไปเนาะ เจ้า

ตอนแรกที่ซีนไปอย่างดีแล้วมันถูกฉีกออก

ลอยอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ
แล้วก็ของมันจะถูกแบ่งออก
จริงแล้วมันก็จะมีเต็มอะค่ะ
อันนี้ก็จะแบ่งเกือบครึ่ง อันนี้ก็จะแบ่งไปหน่อยนึง
ค่ะ แล้วก็นี่รอยน้ำพริก
เนี่ยค่ะน้ำพริกก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะถูกแกะกินแล้วก็เอากล่องมาไว้เหมือนเดิม
โอ้โหคุณรัชพรคือมันมันจะเกลี้ยงถ้วยอะ

คือไม่ต้องไม่ต้องส่งก็ได้ถ้าจะกินหมดขนาดนี้
กินให้หมดแล้วเอากล่องไปทิ้งเลยดีกว่าไหม

คือคือแต่เขาก็บอกไงว่ามันก็ต้องส่งของให้ถึงมือไง

แต่คือมันหายไประหว่างทาง
อะเรื่องนี้เนี่ยทั้งต้นทางทางฝั่งดีเจเนี่ยนะคะ
บอกว่าพอเกิดเรื่องขึ้นก็ไปแจ้งแล้วก็ส่งหลักฐานไปที่คอลเซนเตอร์ของบริษัทนี้
แต่ตอนนี้มันผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่กุมภายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกุมภา

มันยังไม่มีความคืบหน้าเลยก็เลยเสียความรู้สึกมาก
อยากให้ทางบริษัทออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วทางบริษัทก็ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้
เพราะว่าเอาจริงอันนี้เธอก็บอกนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นของที่มูลค่าสูง
เป็นของแพงเป็นทรัพย์สินมีค่าอะไร
แต่บางอย่างบางทีมันก็มีคุณค่ากับจิตใจ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าของมันจะราคาเท่าไหร่ยังไงก็ตาม
พนักงานไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดของของคนส่งเด็ดขาด
คือเชื่อเลยนะว่าเดี๋ยวจะต้องมีเหตุการณ์คล้ายอย่างนี้ตามออกมาอีกแน่
เวลาพอเจอปุ๊บเนี่ยใครที่เคยเจอก็จะออกมาเล่าเรื่องกันเนี่ยนะคะ
ขอร้องนะคะทำงานก็รับผิดชอบกับหน้าที่กันด้วย ค่ะ